และเช่นเคยครับวิเคราะห์ภาพรวมการลงทุนและก็เศรษฐกิจนะครับ

กับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุน
และอีกหนึ่งท่านนะครับคุณสินทนันบุญยอด
ทั้งสองท่านจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ เชิญครับ

วันนี้ก็ต้องมาติดตามข่าวสารเศรษฐกิจด้านการลงทุนนะครับ

ออกมาเป็นไงบ้างฮะ ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด
จุดสี่เจ็ด จุดนะครับ ก็บวกลบนิดหน่อยนะ

ปริมาณการซื้อขายต้องถือว่าเบาบางนะฮะประมาณ

นักลงทุนแต่ละกลุ่มก็ดูแล้วไม่ค่อยทำอะไรกันเท่าไหร่
ยังซื้อขายกันบวกลบนิดหน่อยเท่านั้นเอง
แต่ประเด็นเศรษฐกิจช่วงนี้เห็นคุณคิวเอา
เจ๊คิวปูม้านึ่งมาให้ ดู หิวไหม หิว อ่า ผมกินไปเยอะ

นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของโอ้โหไม่น่าเชื่อนะพี่เนท นะครับ
ธุรกิจเรื่องของการขายปูม้านึ่งธรรมดาธรรมดา
ซึ่งเราคิดว่ามันคงจะไม่ได้พิเศษอะไรมากมาย
ถูกต้อง อ่านะครับก็ กลายเป็นบริษัทใหญ่โต
บันเพราะผู้บริโภคในปัจจุบันเนี่ยเขานิยมการใช้ออนไลน์ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็คุยออนไลน์ส่งถึงบ้านเลยไม่อยากออกไป

เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ค่อยอยากออกไปไหน นะครับ ครับ

อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเศรษฐกิจของยุค สี่จุดศูนย์
ผู้ผลิตกับผู้บริโภค

ใช่ เพราะนั้นเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ
ที่อันดับแรกต้องทำให้ผู้ผลิต
นั่นก็เลยเป็นที่มาของการลงทุนในปีนี้ของภาครัฐนะ

ขยับ ใช่ อินเทอร์เน็ตหมู่บ้าน

นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยเอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชม
ใช่นะครับจากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
โต สามจุดสอง นะ ปีก่อนหน้านี้หรือว่าปี ห้าเก้า เอ่อ ห้าแปด โต สองจุดเก้า
เวลาทั่วโลกเขามองเนี่ยนักลงทุนทั่วโลกมองเนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ย
แล้วเงินจากทั่วโลกก็จะไหลเข้าไปในประเทศที่โตค่อนข้างดี ถูกต้องครับ

ถ้าเกิดเศรษฐกิจดีคนก็จะจับจ่ายใช้สอยใช่ไหม

ซึ่งต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยโอ้ทั้งเรื่องการลงทุนต่าง
การโครงสร้างในการโครงสร้างพื้นฐานลงทุนสร้างพื้นฐานมีออกมาเยอะแยะมากมายนะ
นี่นี่ของปีที่แล้วนะ อย่าลืมว่าปีนี้อีกแสนเก้าหมื่นล้านนะครับ

ก็จะเป็นรายได้ของภาครัฐเป็นส่วนใหญ่
แล้วก็รวมทั้งหมดเนี่ยถ้ามันเป็นบวกเนี่ยก็แสดงว่าเติบโตมากี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป
แต่ตัวเลขปีที่แล้วเนี่ยการส่งออกค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะครับ
อยู่ที่ สามจุดหก นะครับก็ขยายตัวนิดหน่อย
แต่ก็ถือว่าเป็นดูดีนะยังได้ดุลอยู่นะครับ
ที่อยู่ที่ สองจุดเก้า มาเป็น สามจุดสอง

อย่างดีแล้วเมื่อเมื่อวานผมเห็นข่าวท่านสมคิดบอกว่า

ปี นี้โตให้ได้กว่าขอให้โตกว่า แต่เท่าไหร่ไม่รู้ละแต่โตแน่ๆซึ่งทางสภาพัฒน์นะฮะ
เขาคาดการณ์ว่าปีนี้น่าจะโตมาสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า
โดยประเด็นหลักเนี่ยทั้งหมดเขาลิสต์มาเนี่ยห้าประเด็นนะครับ

แต่หมายถึงพวกเราต้องโตไปด้วยกัน

ครับ เขามองว่าเพื่อนบ้านของเราเนี่ย
ต้องมีการบริโภคใช้จ่าย
เราเป็นประเทศที่อยู่ตรงกลางใช่ไหม
Infrastructure ของเรายังดีอยู่

ต้องผ่านคนกลางไม่รู้กี่กลางนะ

โครงการออกกระทั่ง เรื่องอินเทอร์เน็ตหมู่บ้านเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะ นะ
ก็น่าจะช่วยให้ผู้ซื้อผู้ขายเจอกันมากขึ้น
ใช่นะครับรัฐบาลก็จะไปวางโครงสร้างให้ก่อน
สุดท้ายก็ต้องไปเข้าเริ่มทำความเข้าใจกับเกษตรกรแล้ว

ใช่จะหาตลาดยังไงนะครับนั่นก็คืออีกส่วนหนึ่ง
ซึ่งก็น่าจะช่วยเรื่องของการบริโภคภาคเกษตรน่าจะ

ใช่เพราะว่าโอ้โหแต่ก่อนเคยคุณเคยซื้อของเนี่ยต้องมีการ พ่อค้าคนกลางใช่ไหม

นะครับแล้วก็อันถัดมาก็เป็นเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นเลย
เรื่องของดึงเม็ดเงินจากเอกชนมาลงทุนมากขึ้น

ซึ่งประเทศไทยเราก็ขึ้นชื่อเรื่องการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะฮะ
ก็อาจจะมาปรับปรุงเรื่องของการบริการต่างๆโรงแรมต่าง
ซึ่งเห็นว่าก็จะมีเรื่องของให้มันเป็น สี่จุดศูนย์ มากขึ้น
ก็เน้นการใช้งานแต่จริงในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ย

เพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่จะใช้แอปพลิเคชัน
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างขยับตัวออกไปแล้วนะครับ

สินค้าในบ้านเราเนี่ยแต่ก่อนขายราคาถูกใช่ไหม ต้องอัปเกรดให้มัน ครับ
เป็นสามารถใช้งานได้ดี อืมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ จี ดี พี ซึ่งผมก็ว่าปีนี้ก็น่าติดตามนะฮะ เออ น่าติดตามนะถ้าเกิด โตดีนี่แสดงว่าเศรษฐกิจบ้านเรานี่กำลังดูดีใช่ไหมน้องมาร์ค อ่านะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิด
ลองมาเทียบกับกลุ่มประเทศเนี่ยต้องบอกว่าในอาเซียนนะครับ ปีที่แล้วเราโต
สามจุดสอง เนี่ยหลายๆประเทศอย่างเวียดนามเนี่ยโอ้โหนี่เขาโตเยอะนะฮะ หกจุดสอง นะครับ หกจุดสอง
อย่างฟิลิปปินส์เนี่ย หกจุดแปด นะฮะ มาเลเซีย สี่จุดสอง แต่ต้องบอกว่าส่วนหนึ่ง
เพราะว่าเรื่องของราคาสินค้าเกษตรบางอย่างอย่างข้าวเนี่ย
ซึ่งต้องบอกว่าบ้านเราก็ปี สอง ปีที่ผ่านมามันก็กระทบเยอะนะ
แต่ในกลุ่มของเพื่อนบ้านเราแล้วกันเอากลุ่มเพื่อนบ้านเราแล้วกันนะ
ไปด้วยกันเขากำลังมีกำลังการผลิตค่อนข้างสูง
และในส่วนของคนในประเทศเขาก็ค่อนข้างเยอะ

เพราะฉะนั้นสามารถผลิตสินค้า
ครับผม อันนั้นก็เป็นทั้งหมดเรื่องที่ต้องติดตามในช่วงนี้ครับ

ติดตามได้เป็นประจำวิเคราะห์ภาพรวมการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจนะครับ